กันก่อนค่ะคุณผู้ชมค่ะที่พัทธลุงนะคะ
ภรรยาบอกขอแยกไปอยู่ลำพังสักพักหนึ่ง
ถึงขั้นสามีโอ้โหตามไปทำร้ายถึงที่ทำงาน
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดโรงแรมแห่งหนึ่งค่ะ
ที่อำเภอเมืองพัทธลุงนี่นะคะคุณผู้ชมลองดูนะคะ มาละมาละ
ทนที่จะมาง้อดีๆอุ้ย ใส่แบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ไม่ ยั้งค่ะ โอ้โหนี่ ทุบมานี่เลยนะ ฮะ

โอ้ยนี่นี่จะมาง้อเขาเหรอคะ
โอ้โห จะมาง้อภรรยาเหรอคะทำขนาดเนี้ย

แล้วเน้นที่แบบช่วงศีรษะช่วงใบหน้าด้วย
แต่อย่างนี้มันไม่ได้หรอกมันเกินไป

แล้วเหมือนไม่ทันได้พูดอะไรมาถึงใส่เธอเลย

นางสาวพัชนีแก้วกลอายุสี่สิบห้าค่ะ
เป็นพนักงานโรงแรมเธอบาดเจ็บเลือดอาบเลยนะคะ
ส่วนสามีเนี่ยก่อเหตุเสร็จก็ขี่รถออกไป

เจ็บหนักค่ะเห็นไหมอย่างที่เห็นภาพคุณผู้ชม
เหมือนเน้นที่ศีรษะเธอแล้วดูเลือดอาบแบบนี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเกือบเกือบบ่ายโมงวันนี้ค่ะ
คุณพัชรีบอกว่าสามีเธอที่ก่อเหตุชื่อว่านายสมศักดิ์
อยู่กินด้วยกันจนมีลูกสาวสองคน

แต่ช่วงกลางปีเนี่ยเธอมาทำงานนอกบ้าน
ก็ต้องช่วยหาค่าใช้จ่ายดูแลครอบครัว
มาเป็นพนักงานดูแลความเรียบร้อยของโรงแรม

แต่สามีกลายเป็นมาหึงเธอหวงเธอ
ทั้งที่เธอมาทำงานหาเงินช่วยเหลือดูแลครอบครัวนะ
ระแวงหาว่าเธอนอกใจหาว่าเธอมีกิ๊กเลยทะเลาะกันทุกวัน
บอกเหนื่อยมากเลยขอแยกมาอยู่ลำพังสักสามวันนะ
กลายเป็นว่าสามีเธอตามมาเธอนึกว่าจะมาง้อ
นี่มาทำร้ายเธอจนเลือดอาบแบบนี้นะคะ
บอกว่าเอาจริงก่อนหน้านี้เคยทะเลาะกันนั่นแหละ
แต่มันก็แค่เถียงกันไงไม่เคยถึงขั้นลงไม้ลงมือ
ครั้งนี้ทั้งเตะทั้งต่อยทั้งถีบ
บอกโอ้โหแบบนี้มันไม่ไหวอะ
เจ้าหน้าที่ก็พาคุณพัชรีไปทำแผลนะคะ

แล้วก็แนะนำว่าแบบนี้ปล่อยไม่ได้

ถึงแม้ว่าจะเป็นสามีภรรยากันก็ตาม

ไม่แน่ใจว่าหลังจากนี้เธอจะมีการแจ้งความเอาผิดสามีหรือเปล่านะคะ

สามีอายุประมาณสี่สิบแปดได้อะค่ะ